เพื่อไทยบอกว่าไม่ขายฝัน

โดยเฉพาะเงินดิจิทัลอะ

คือถามมาหลายคนในเพื่อไทยแล้วนะ

เรื่องนี้ค่ะนายแพทย์พรหมินเลอร์สุรเดช
หรือว่าหมอมิ้งเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายพรรคเพื่อไทย
ก็เปิดเผยนะคะหลังจากประชุมครม.นัดพิเศษเมื่อวานนี้
บอกว่าการจัดทำนโยบายรัฐบาลขณะนี้
พร้อมจะนำเสนอต่อรัฐสภาวันจันทร์หน้าแล้ว

ยืนยันนะนโยบายที่แถลงเนี่ยครอบคลุมทุกประเด็นแน่นอน
ส่วนแหล่งที่มาของเงิน รวมไปถึงจะแจกเงินดิจิทัล
ตามกรอบที่วางไว้หนึ่งกุมภาปีหกเจ็ดปีหน้าเนี่ย

หมอมิ้งบอกว่าตอนนี้คณะทำงานกำลังทำงานอยู่
แล้วเชื่อมั่นว่าทำสำเร็จแน่นอน
ซึ่งถูกพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจากเทคโนโลยีแบบเดิม
เพื่อประโยชน์ของการพัฒนาประเทศไทยสู่เศรษฐกิจดิจิทัลค่ะ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็เดี๋ยวรอจับตารอดูนะคะ
แล้วเองเงื่อนไขต่างที่บอกว่าอะไรนะ
ให้กับคนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไปใช้ได้ในรัศมี สี่ กิโลเมตร

เพราะว่าตอนนี้จริงเริ่มมีคำถามมาแล้วนะ
ถามมาในช่องทางส่วนตัวของทั้งพี่เบิร์ตน้ำแข็งดอมเนี่ย
ว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเราอยู่ต่างจังหวัด
แล้วเราไม่ได้กลับไปบ้านเลยเราจะต้องทำยังไง
คือเราทำงานนอกจังหวัดภูมิลำเนาของเราเนี่ย

แต่ว่าก็ยังไงก็ตามนะครับ

แต่ว่าต้องเข้าใจวัตถุประสงค์หนึ่งคือ
เขาต้องการนะครับที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนของท่าน
ในชุมชนของท่านคือความตั้งใจเป็นเรื่องนี้นะ
แต่ผมว่านะเดี๋ยวเขาก็มีวิธีแบบว่า

คือนะตอนนี้คุณผู้ชมพวกเราก็จะทำหน้าที่
รายงานนโยบายของรัฐบาลชุดนี้

เมื่อวานนี้ก่อนการประชุมคอรมอลนัดพิเศษเนี่ย
ณตอนนี้เราก็มีรัฐมนตรีสาธารณสุข

คุณหมอชนน่านครับก็พูดถึงเรื่องของสามสิบบาทรักษาทุกโรค

รอฟังนโยบายที่รัฐบาลจะแถลงต่อรัฐสภา
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำแน่คือยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค
หรือว่าหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า
เมื่อถามว่าเอ๊คุณหมอหมอชนน่าน

หรือคนที่ใช้ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเนี่ยร่วมจ่ายหรือเปล่า
หมอชนน่านบอกว่าสิทธิประโยชน์ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค
เป็นโครงการเดิมสมัยรัฐบาลไทยรักไทย
ในระยะเริ่มต้นผู้เข้ารับบริการที่มีเงินต้องจ่าย สามสิบ บาท
แต่เมื่อมีการปรับปรุงมาเรื่อยๆ ก็ไม่ต้องจ่ายเงินแล้ว ครับ
ซึ่งนโยบายใหม่ของเราไม่ได้พูดถึงไม่ได้พูดถึงเรื่องการเงิน
แต่จะไปเน้นยกระดับให้ประชาชนเข้าถึงระบบบริการทางการแพทย์ให้มากขึ้น
ใช้บัตรใบเดียวเลยบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยใบเดียว
ไปรักษาได้ทุกที่จะได้มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพครับ
แต่ที่หมอชนน่านพูดถึงเนี่ยคุณผู้ชมเรื่องใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียว
แล้วไปได้ทุกโรงพยาบาลจะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่นั้น
หมอชนนั่นบอกเดี๋ยวต้องจัดการเรื่องระบบก่อน
ให้มันมีความสมบูรณ์แล้วก็ดำเนินการได้ทันที
อีกหนึ่งเรื่องที่บุคลากรการแพทย์
เขาก็รอดูนโยบายของ รัฐบาลนี้อยู่
ก็คือเรื่องค่าตอบแทนของบุคลากรการแพทย์

แล้วก็บุคลากรอาจจะไม่เพียงพอในโรงพยาบาลรัฐนะครับ ค่ะ
คือทุกหน่วยงานราชการบัตรประชาชนใครยังไม่เป็นแบบชิปมั่ง
ถ้าเป็นแบบชิปเนี่ยมันให้ใช้ได้ทุกหน่วยงานได้ไหม
เลิกสักทีไอ้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเลิกสักที
ถ้ามันเสียบปั๊บแล้วมันออนไลน์ได้เนี่ย
ประชาชนจะได้สะดวกจะได้ลดเรื่องกระดาษด้วย
ส่วนนโยบายอีกนโยบายหนึ่งที่คนกรุง
กรุงคนที่มาทำงานในกรุงเทพนะครับเฝ้ารอ
จับตามองรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท อันนี้ที่หมอ
ต้องทำทันทีป่ะพี่ ไม่รู้ จะทันทีไหม ทำทันทีไหม ทำทันทีไหม ถามนายกนิดครับ
ไม่ครับทำทันทีครับเราก็เริ่มเริ่มเริ่มดูแลทันทีครับ
เราต้องมาเอาระบบการขนส่งทางรางทั้งหมด
มาเชื่อมต่อกันให้เป็นรูปธรรม

นะครับแล้วก็ดูซิว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่

ทางท่านรัฐมนตรีสุริยะยังไม่ได้เข้าเลยนะครับ

ทราบว่าทุกเรื่องเร่งด่วนหมดนะครับ

มีความตั้งใจจริงครับขอเวลานิดนึงนะครับ

ตั้งใจจริงนะทำทันทีนะ
แต่ว่าได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะ

นะครับท่านนายกชี้แจงครับ

เป็นปัญหาของประชาชนยืนยันว่ามีรายละเอียดทั้งหมดนะครับ
ซึ่งอยู่ในนะครับการดูแล ขนส่งทั้งระบบ
พัฒนาให้เชื่อมต่อกันทุกสายเดินทางด้วยบัตรใบเดียว
มันต้องอย่างนี้ถ้าทำได้จริงต้องอย่างนี้
แล้วก็ย้ำว่าไม่ต้องรอสองปีแต่ทำทันทีครับ
ส่วนกรณี ที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่า ทราบว่า เรื่อง เรื่องเดียวกัน กับ ท่าน
กระทรวงคมนาคมบอกว่าอาจต้องรอสองปี
นายกมองว่าอาจจะมีเรื่องเร่งด่วนหลายด้าน
อีกทั้งเนี่ยเพิ่งเริ่มการทำงานในกระทรวง
ต้องมีการหาลือกับข้าราชการประจำด้วย
นี่แหละครับคุณผู้ชมอันนี้คือเรื่องของนโยบาย
ค่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
ดูฮะรอดูว่าเดี๋ยวพอเขาเคลื่อนตัว
ทำงานนะครับในนามรัฐบาลแล้วจะเป็นยังไงครับ